อาจจะไม่ได้มากมายเท่าใคร สิ่งที่ในหัวใจคนอย่างฉันต้องการ
อาจจะไม่ได้เลิศเลอเหมือนใคร ไม่ต้องใช้เวลาให้มันนานนาน
สิ่งนั้นไม่อยู่ตรงนี้กับฉัน สิ่งนั้นไม่อยู่ตรงนี้ข้างกัน
สวรรค์มาอยู่ตรงนี้กับฉันแล้วจะรออะไร
โอ้มีแค่เธอก็มากมายมากพอ
ฉันนั้นจะไม่ขออะไรอะไรอีกต่อไปเพราะเธอคนเดียวก็มากมายมากพอ
ฉันนั้นจะไม่ขออะไรอะไรอีกแล้วใจเพราะว่าเธอคนนี้คือคนที่ฉันขอ
เพราะว่าเธอคนนี้คือคนที่ฉันรอ ไม่ต้องการอีกแล้วใจ

อืม
Yeah แค่เธอแค่เธอแค่
เธอ คือมา

แล้ว สวัสดีครับ

ค่ะวันนี้เข้ามากันโอ้โหยกทีมยกแพ็คกันเลยนะคะ
เพราะว่าจะมาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่หรือยังไงคะคุณพี่ค่ะ

งานครับ งานอะไรจัดไปว่าไปเลย
ได้ครับก็งานสิงห์ปาร์คนะครับ เชียงรายนะครับ เอ่ ค่ะ อืม

ใช่แล้วฮะ ใช่ครับผม ค่ะ
ลืมไปก่อนอื่นแนะนำตัว ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะคิดว่าเป็นณเดชน์หมากปริน
ฮะเป็นนักร้องนะครับ ครับผมเก้งครับมือเบสครับ ผมตุ้ยครับเล่นกีตาร์เหมือนกันครับ อ่าดิฉันเชอรี่นะคะ เป็นพิธีกร
ไม่ใช่อันนั้นรู้อยู่แล้วค่ะคุณค่ะ ค่ะมาพูดถึงงานบอลลูนกันดีกว่าค่ะคุณ อะเดี๋ยวถามก่อน
ในงานนี้มีความพิเศษยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย

แล้วก็มีการแสดงบอลลูนซึ่งถือได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ระดับอาเซียนนะฮะ
งานนี้ก็มีบอลลูนถึงกี่กี่กี่กี่ลูกนะฮะ ยี่สิบสี่

กว่าลูก สามสิบ กว่าลูกแล้วก็มาอีกทั้งหลายประเทศด้วยนะครับ
แล้วจะมีการเอ่อมีการแสดงบอลลูนในแบบต่างๆ ซึ่งน่าตื่น เต้นมาก ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองครับที่เอ่อเป็นเรื่องของการมีการสมรสลอยฟ้าฮะ ค่ะ
คือจดทะเบียนสมรสบนบอลลูนเพราะว่างานงานในวันที่จัดเนี่ยสิบสี่ถึงสิบแปดกุมภาพันธ์

ใครจะไปดื่มดำบรรยากาศให้มันแบบความรักหวานชื่นมากกว่าเดิม
แถมแฮปปี้กับบรรยากาศแล้วไปเลยจดทะเบียน
ถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่งเป็นงานของพี่ตุลนั่นเอง

ซึ่งเราเราต้องอุบไว้ก่อน แต่คือถ้าพูดออกมานี่มีมีฮาแน่ อ่า

เยอะมากครับอะตอมนะครับสงกรานต์นะครับพี่บุรินทร์นะฮะ
Silly Fools พี่แดก ยังมีอีกครับ พี่แดกอีก

คือน่าสนใจทุกชื่อฟังชื่อมาปุ๊บอยากไปเลยต้องซื้อตัวซื้อบัตรเข้างานหรือเปล่าพี่

พี่คะแล้วนอกจากศิลปินบอลลูนแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่มีความพิเศษมากกว่านี้ค่ะพี่คะ
โหจริงๆ ผมแค่ว่าบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คเนี่ยใครที่เคยไปก็จะรู้นะฮะว่าดี มาก ๆในวันนั้นถ้ามีบอลลูนสวยๆ อยู่เต็มท้องฟ้านะฮะอากาศดี มากค่ะ

คุณผู้ชมว่างานเนี่ยจัดขึ้นที่สิงปาร์คเชียงราย
ใช่แล้วครับวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ไปกันได้ไปดื่มดำกับบรรยากาศความสวยงามของบอลลูน

รวมไปถึงไปชื่นชมกับบรรยากาศทัพศิลปินอีกเพียบเลยทีเดียว

เดี๋ยวทิ้งท้ายให้พี่ขอจัดมาอีกสักหนึ่งเพลง
ขอแบบอบอุ่นอบอุ่นน่ารัก น่ารักได้ไหมคะโอ้ เลยครับอ่า

เราเนาะเราขอลาไปพร้อมกับเพลงมุมนะคะ

วันนี้ค่ะเราก็อัปเดตเพียงเท่านี้กันก่อน

ครับ ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็
พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดี
แค่ได้ชอบเธออยู่ในตอนนี้
ก็ถือเป็นโชคชะตาดี
ที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ